คุณผู้ชมเราต้องให้พื้นที่ข่าวโควิด สิบเก้า
เยอะจริงเพราะคุณผู้ชมดูตัวเลขวันนี้ค่ะ

ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ล่าสุดเนี่ยนะคะ ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม รายนะคะ ห้าพัน กว่านะคะคือเราเห็น สามพัน กว่าเราก็ตกใจแล้วนะ สามพัน สี่พัน ห้าพัน กว่าเนี่ย และคุณผู้ชมดูตัวเลขผู้เสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด ศพนะคะ นี่นะคะ ส่วนผู้ติดเชื้อราย ครับ โอ้โฮ ใช่ โอ้โฮ ครับ อื้อฮือ
ก็แยกเป็นติดเชื้อในประเทศ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
ในเรือนจำสี่สิบสี่จากต่างประเทศสิบสองนะคะ
รักษาหายแล้ว สามพันสองร้อยยี่สิบสาม ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ ราย
ผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองพันแปดสิบ ราย

ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ห้าหมื่นสองพันห้าสิบสอง ราย
อาการหนัก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ห้าร้อยหกสิบหก ราย
ตัวเลขยังไม่น่าไว้วางใจ
เราต้องคุยกันเรื่องโควิดสิบเก้าอีกยาวเลยนะคะ